แม้ว่าบางคนจะบอกว่าโอ้ยมึงบ้านนอก
หนึ่งเลยลูกเป็น กระจกสะท้อน ตัวเราอืม

จริงไม่ได้ตั้งใจจะบวชมาถึงนานขนาดนี้

อยากอยากแบบชอบชอบพวกนาฏศิลป์

อยากชอบพวกหน้าตะสิทธิ์

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำมันให้ดี

มันจะเป็นแบบครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำ

เพราะว่าแต้วเองก็เป็นแฟนคลับ
ของรายการไทยรัฐทอล์คเหมือนกันนะคะ ได้มีโอกาสดูพี่ๆหลายๆคนที่ให้สัมภาษณ์ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ไปอยู่ในรายการนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณไปอีกนะคะสำหรับการได้รับรางวัลแขกรับเชิญแห่งปีโอ้โหมีค่ามากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่เรมากๆนะคะ
คือเต้าเชื่อว่ารายการเนี้ยเป็นรายการที่ดูแล้วทำให้เราได้รับแรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายเลย แล้วเต้าก็คิดว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้ทุกๆวันของเราเนี่ยมีความหมายที่เราจะไปถึงจุดมุ่งหมายได้ ยังไงก็ขออวยพรนะคะ ให้กับทีมงานไทยรัฐทอล์กด้วย ขอให้การทำงานเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจเพิ่ม

ไม่ทราบว่าจะรู้สึกยังไงดีครับผมก็ หวังว่าจะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างอะไรที่ดีละกันหวังว่าจะไม่ได้พูดเลยแล้วผิด ทำให้คนไปมีชีวิตที่ไม่ดีอะไรแบบนั้นนะครับผมแต่คนแชร์เยอะไม่แปลกอยู่แล้วป่ะผมดูเท่ขนาดนี้ กูคิดว่าการสร้างงานศิลปะของกูเนี่ยมันยืนยาวมากกว่าชีวิตของการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี มึงเข้าใจไหมมึงเป็นรัฐ
ชั่วคราวเดี๋ยว มึงก็ออกไป แล้ว มึงไม่มีค่าแต่กูมีค่าตลอดชีวิตของกูอืม อืม อืมอืม

ก็ก่อนอื่นเลยต้องขออธิบายตัวเองก่อนว่าจริงๆอะ
ที่ไม่อยากพูดตั้งนานแล้ว

ที่ว่า มันไม่มีใครอยากให้เรื่องภายในอะ ออกไปสู่ข้างนอก อืม

ในครั้งนั้นที่พี่เรนะคะมาสัมภาษณ์ต่ายนะคะ
ก็ทำให้ต่ายได้อธิบายอะไรหลายๆอย่างนะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดนะคะ
ก็ทำให้หลายๆคนที่เข้าใจผิดเนี่ย

ต่ายก็ขอให้ไทยรัฐอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ไปนานๆนะคะ
แล้วก็ผลิตรายการดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ

และเริ่มมีการคุยกันอย่างจริงจังว่า
จะเอายังไงกับประเทศที่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง
นั้นการเลือกตั้งอย่างเดียวมันไม่เป็นทางออก
แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลือกตั้งแล้วจะเป็นทางออกนะ

และเริ่มมีการคุยกันอย่างจริงจังว่า
จะเอายังไงกับประเทศที่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง
ขอขอบพระคุณเลแห่งรายการไทยรัฐทอล์ก
ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ทีมงานทุกคนที่แวะมาสนทนากับผม

แล้วก็ได้มีไมตรีจิตในการเลือกคลิปที่เราสนทนากันครั้งนั้น
เป็นคลิปที่ส่งพลังที่สุดของรายการไทยรัฐทอล์ก

ปีที่ผ่านมาหรือปีก่อนหน้าหลายๆปีที่ผ่านมา
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของทั้งประเทศไทย

เปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม

คือสิ่งที่เคยดำเนินมาทั้งหมดเคยเป็นมาอย่างปกติสุข

และจะไม่หวนคืนกลับไปที่เดิม
ฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบ ที่จะมาถึง
จะเป็นปีที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องปรับตัว
เพื่อรับกับความเปลี่ยนแปลงรุนแรงที่จะเกิดขึ้น
เพื่อที่เราจะสร้างเงื่อนไขในการดำเนินชีวิตใหม่ของเรา
ให้สอดรับกับความจริง เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป
วิถีชีวิตของผู้คน โมเดลธุรกิจใหม่
ความยากลำบากทางเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน
มีความพร้อมที่จะปรับให้เข้ากับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป
จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่รอดไปได้ในภาวะเศรษฐกิจที่จะรุนแรงในปีหน้า
ฉะนั้นขออวยพรให้ผู้ชมรายการทุกคน
เป็นผู้ชมที่มีความยืดหยุ่น พร้อมที่จะปรับตัว
และรับมือกับอนาคตที่กำลังจะเดินทางมาถึง

ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรายการครับ

โชคดีครับแล้วเจอกันโอกาสหน้าโอเค เดี๋ยว เอ่อ

โปรดติดตามตอนต่อไป